เป็นเรื่องที่แบบในโซเชียลเนี่ยเขาแชร์กันเยอะมากค่ะ
เป็นเรื่องจากเพจเจ๊มอยร้อยแปดค่ะ
กับคู่รักดารานะคะที่เจ๊มอยบอกว่า

เลิกกันแบบไม่บอกไม่บอกไม่กล่าวใคร
นี่ขนาดไม่บอกไม่บอกไม่กล่าวใครนะเขารู้
ไม่บอกแต่โพสต์กันทั่วเมืองเลยคุณผู้ชมนะคะ

ก็ฟังแล้วก็คิดตามช้าคุณผู้ชม
ว่าด้วยเรื่องของสามีภรรยาคู่หนึ่งนะคะ
ฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นสาวมั่นสตรอง
วันเอาแต่ลงรูปลูกแล้วก็งาน

ไม่เคยลงรูปสามีเลยสักครั้งค่ะ
พอสืบไปสืบมาได้ข่าวจากเพื่อนสามีบอกว่า

แถมตอนนี้นะคะเหมือนว่าฝ่ายหญิงจะไปมีใหม่แล้ว
คนก็สงสัยเผือกร้อนกันคุณผู้ชมนะคะ
ก็เข้าไปเมาส์กันต่างนานามากมายนะคะ

เขาบอกว่ากชกับมง.
ก็งานเข้าพี่หนุ่มกัญชัยของเรากันไปนะคะ
ซึ่งอย่างที่ได้บอกกล่าวกันไปแล้วนะคะ
พี่หนุ่มแล้วก็พี่มดดำเขาเคลียร์ในรายการแล้วแหละ
ข่าวใส่ไข่บอกว่าไม่เกี่ยวกันนะคะ
เพราะว่าจริงแล้วก็ยังรักกันดีอยู่แล้วก็
พี่หนุ่มเนี่ยเขาเคยให้สัมภาษณ์นะคะว่า

แต่เขาก็รักยังดีกันอยู่นะคะ

นะคะยืนยันชัดนะคะว่าไม่ใช่คู่ของพี่หนุ่มกัญชัยกับพี่เมเฟื่องอารมณ์แน่นอนค่ะ
ย้อนกลับไปนะคะพี่หนุ่มเคยตอบในไอจีนะคะเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
เรื่องที่ไม่ค่อยลงลูกอย่างที่บอกไปเนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งพี่หนุ่มก็บอกว่าสิ่งที่คุณคิดมันเป็นการคิดแทนและตัดสินใจแทนผม

ถ้าจะบอกว่าผมไม่เคยลงรูปกับคุณเมย์เลยเนี่ยกรุณาเลื่อนลงไปดูนะคะนี่อย่างที่บอก
คุณเมย์อาจจะไม่สะดวกให้ลงรูปเขาตอนนี้ก็ได้
มันเป็นการชี้นำให้คนอื่นอาจจะเข้าใจผิดนะคะแล้วเกลียดชังผมนั่นเองนะคะ
ซึ่งท้ายที่สุดแล้วก็ปิดจ๊อปพี่หนุ่มไปเถอะ
หลายคนก็ถามว่าเป็นใครคุณผู้ชม
มันมีคอมเมนต์ดิฉันก็ไปเผือกก็ไปขยายต่อนะคะ

ซึ่งแม่เลิกสามีไปแล้วนะคะแล้วก็เห็นบอกว่าตอนนี้นะคะ
ก็มีควงชายหนุ่มคนอื่นไปด้วย
ทะเลนี่ไงคะใช่
โพสต์บันเทิงเนอะถ้าใครอยากได้สาระเชิญสาระนู่น
เขาบอกว่ากันไปนะคะ
แม่จะพาหนุ่มตาน้ำข้าวไปเที่ยวทะเลหวีดหวานที่ไหนก็ได้

รั่งเหรอใช่ใช่แต่ว่าหลายคนบอกว่าพี่แจ๊กกะลีน
คู่รักที่เขาเลิกกันเงียบเนี่ยใช่ดาราดังหรือเปล่า
เพราะตอนแรกที่เป็นข่าวมาก็เป็นโอ้โหเวียเบลล่าหรือเปล่า
หรือว่าหมากคิมเบอร์รี่หรือเปล่าไม่ใช่นะคะ
คือเจ๊มอยบอกแล้วนะคะในคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าไม่ใช่คู่รักดาราดัง
ซึ่งตามสไตล์เจ๊มอยดิฉันบอกเลยนะคะก็อาจจะหยิบประเด็นที่แบบ
มันก็เป็นเรื่องจริงแต่ไม่ได้ดังมากแต่พอออกไปมันก็จะเป็นกระแสมานิดนึง
ซึ่งคู่รักคนที่ว่าเนี่ยค่ะก็จริงก็รู้จักนั่นแหละค่ะ
แต่ว่าจริงก็ไม่ใช่เรื่องของเรานะที่จะมาบอกผ่านสื่อนะคะ
เอาเป็นว่าก็คือท้ายที่สุดแล้วสรุปก็คือว่า
อย่างที่เจ๊มอยบอกนะคะคนที่เขาเลิกลากันไปแล้ว
แล้วก็เขาสามารถ จัดแจงชีวิตเขาได้อะเออ ถ้ามันไม่ใช่ เลิกลาได้ดี
ใช่นะคะแต่ว่าจะเป็นตอนไหนยังไงนั้นนะคะ
ก็คิดว่าไม่นานเกินรอหลายคนก็คงจะทราบ
เพราะว่าฝ่ายหญิงก็เราก็คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่

อยากรู้ สิ อยาก รู้เดี๋ยวค่อยถามทีหลังเลย